ฝนนะคะถือว่าเป็นพายุฝนเลยก็ได้นะคะ

จังหวัดอำนาจเจริญตกไม่ถึงชั่วโมงถนนหลายสาย
จมน้ำสถานที่ราชการได้รับความเสียหายดูความแรงสิคะ
แรงมากนะฮะมีทั้งฝนมีทั้งลมคุณดูสิ
เนี่ยค่ะ ลมแรงมาก

นี่ขนาดอยู่ในที่ร่มนะคะเขาอยู่ในที่ที่มีหลังคายังน่ากลัวแบบนี้เลย

และเกิดขึ้นช่วงกลางคืนประมาณสองทุ่มที่ผ่านมานะคะ

ส่งผลให้ถนนบริเวณด้านหน้าสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัด
และบริเวณหน้าโรงพยาบาลอำนาจเจริญน้ำท่วมขังสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตร
ขณะที่ชาวเน็ตเขาถ่ายคลิปในช่วงของการที่มีฝนพายุถล่ม
บริเวณหอนาฬิกาสวนสาธารณะมิ่งมงคลในตำบลบุ่งอำเภอเมือง
ในคลิปจะเห็นว่ามีสายฝนและมีลมพัดแรงจนรถไม่สามารถสัญจรไปมาได้
พอเขาถ่ายแล้วก็เอาไปแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
นอกจากนี้นะคะยังทำให้ถนนหลายสายในเขตเทศบาลเมืองอำนาจเจริญ
น้ำท่วมสูงประมาณสามสิบเซนติเมตรรถยนต์สัญจรลำบาก
และมีรถยนต์รถจักรยานยนต์หลายคันที่ขับลุยน้ำ
เครื่องยนต์ดับบ้างจอดข้างทางบ้างบางรายถึงกับต้องให้ช่างที่อู่

อย่างไรก็ตามนะคะสถานการณ์น้ำท่วม
น้ำท่วมขังในผิวถนนในเขตเทศบาลเมืองอำนาจเจริ
ไม่ว่าจะเป็นที่หน้าสถานีขนส่งหน้าโรงพยาบาลอำนาจเจริญ
เขาบอกคนในพื้นที่เนี่ยนะคะบอกเกิดขึ้นเป็นประจำ
เวลาฝนตกหนักทีไรท่อน้ำระบายไม่ค่อยทันเท่าไหร่เลย

อยากจะให้มาดูหน่อยว่าท่อในนั้นมันมีอะไรนะคะ

หลังจากที่มีน้ำท่วมขังถนนสายหลากหลายสายเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงชนบท

เร่งเก็บเศษปฏิกูลที่ขวางกั้นท่อระบายน้ำ
และเปิดฝาท่อระบายน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำที่ท่วมขัง
และเมื่อฝนหยุดตกทำให้ระดับน้ำท่วมขังเริ่มลดระดับลงในเวลาต่อมาค่ะ ครับ